นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพม่า
ก็ได้เดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการพร้อมกับยืนยันกับจีน
ว่ารัฐบาลใหม่ของเธอจะหาทางออกให้กับโครงการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้า
ขนาดใหญ่ทางตอนเหนือของพม่าที่ลงทุนโดยจีน
ซึ่งถูกระงับก่อสร้างไปในสมัยรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับ
โดยโครงการก่อสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้ามิโสนบนแม่น้ำอิรวดี
เหนือของพม่าที่ลงทุนโดยจีน
ถูกรัฐบาลของพลเอกเต็งเส่งระงับการก่อสร้างไปในปี สองพันห้าร้อย
หลังถูกต่อต้านจากนักสิ่งแวดล้อมพม่า
เนื่องจากไฟฟ้าที่ผลิตได้จากเขื่อนร้อยละเก้าสิบจะถูกส่งไปยังจีน
แต่ว่าล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน
เปิดเผยว่าในการหารือระหว่างนางซูจีกับนายหลีเคอร์เฉียง

นางซูจีย้ำว่ารัฐบาลพม่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
เพื่อหาทางออกที่เหมาะสมให้กับการก่อสร้างเขื่อนมิดสน
บนพื้นฐานผลประโยชน์และความร่วมมือด้านพลังงานของทั้งสองประเทศ
ซึ่งการเจรจากับจีนเรื่องการก่อสร้างเขื่อน
ถือเป็นบททดสอบความสามารถด้านการทูตครั้งสำคัญของนางซูจี
เนื่องจากพม่าก็ต้องการความร่วมมือจากจีน
ในการเจรจากับกองกำลังกลุ่มชาติภัณฑ์
อยู่ทางตอนเหนือของประเทศติดชายแดนจีน
ในกระบวนการสร้างสันติภาพของพม่าด้วย